ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ใครจะเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินซื้อของตามตลาดนัดอยู่
เดินอยู่นะฮะมันมีกิ่งของต้นยางนาเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี
ซึ่งจริงแล้วมันควรจะมีความแข็งแรงมากพอที่จะไม่ตกลงมา
สักพักหนึ่งเสียงก๊อกแก๊กอะไรสักพักหนึ่ง
กิ่งของต้นยางนามันตกลงมาครับ
แล้วก็ไปทับศีรษะของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินซื้อของอยู่ที่ตลาดนัดโคม่าเลย
ค่ะซึ่งคนแถวนั้นบอกว่าช่วงจังหวะที่กิ่งไม้ร่วงลงมาเนี่ย
ลมก็ไม่แรง ฝนก็ไม่ตก ทุกอย่างนิ่งหมด ฝนก็ไม่ตกครับ
ร่วงลงมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะโอ้โหเลือดนะออกจมูกออกปากออกหู
คืออาการโคม่าครอบครัวก็รอเพียงปฏิหารเพื่อจะให้เขาฟื้นคืนมานะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับนางอุบลอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยฮะนอนหมดสติอยู่แบบนี้ครับ
เลือดออกเต็มไปหมดเลยทั้งหูทั้งปากอยู่ที่ตลาดนัดข้างเทศบาล
ตำบลนิเวศอำเภอธวัชรบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลที่ร้อยเอ็ดครับ
สอบสวนเขาบอกว่าเนี่ยนะคนเห็นเหตุการณ์พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่า
ตอนที่ขายของอยู่คนเจ็บเนี่ยนางอุบลเนี่ยก็เดินซื้อของที่ตลาดนัดแห่งนี้
ก็อยู่ใต้ต้นยางนาจู่มันเป็นกิ่งไม้แห้งอะมันเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงไม้ลั่นนะครับ
เสียงแก๊กอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตกลงมาความสูงสักยี่สิบเมตรทับที่ศีรษะพอดี
อันนี้แหละครับบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะอายุก็ร้อยปีแล้วนะครับ
ทางด้านของผู้สื่อข่าวของเราวันนี้คุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไป
ไปถามทางด้านของนายธนูเดชสุวรรณอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลที่ตำบลบ้านนิเวศ
ที่เป็นคนเข้าไปช่วยคนเจ็บก็บอกว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นตลาดนัดประชารัฐ ตั้งอยู่ที่นี่จัดขึ้นทุกวันศุกร์
ก็วันที่เกิดเหตุพอดีตอนนั้นเนี่ยคนเจ็บคือนางอุบลเนี่ย
กำลังเดินซื้อของตามตลาดมีเสียงแก๊กเหมือนเสียงกิ่งไม้มันลั่น
กิ่งไม้มันจะหักนี่แหละครับแล้วก็กิ่งของต้นยางนา
ก็ตกลงมาใส่พอดีเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ประมาณห้านิ้วยาวสักห้าเมตรได้อายุของต้นยางนานี้
มากกว่าหนึ่งร้อยปีล่วงลงมาตรงเป๊ะเลยครับ
โดนศีรษะของนางอุบลพอดีครับล้มลงหมดสติ
เลือดออกทั้งหูทั้งปากอาการสาหัสโคม่าเลย
พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านตกใจมากไม่คิดว่าต้นยางนา
ซึ่งมันต้องแข็งแรงไม่คิดว่ามันจะหักตกลงมาได้
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่
ช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวคนเจ็บไปยังโรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ นะคุณธนูเดชก็ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุไม่มีลมเลยไม่มีลมพายุฝนไม่มีลมสักนิดเดียวไม่น่าทำให้กิ่งของยางนามันหักได้ แล้วก็บอก
ปกติแล้วเนี่ยนะฮะกิ่งของต้นยางนามันจะเหนียวมากยากต่อการที่มันจะหักลงมาแบบนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ทุกวันก็ปกติดี
แต่วันนั้นมันลงมาได้ไงไม่รู้ลมก็ไม่มี
ก็เวลามีพายุมันก็หล่นลงมาอยู่นะครับ มีพายุก็หล่นหล่นลงมา
แต่มันก็ไม่โดนอะไร ก็หล่นตามนี้ ผมก็เก็บไปทำฟืน
แล้วอย่างเคสอย่างเมื่อวานอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่คือยังไงคะมันล่วงมายังไงคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่ายังไงบ้าง คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า มันล่วงลงมาเลย
คนขายของก็เยอะอยู่ตรงนี้ ล่วงลงมา ก็โดนคนเดียวนั่นแหละ โดนคนเดียว
โทรแกล้งไปแจ้งไปผมก็ วิ่งออกมา มาก็มาดู
คนก็นอนแน่นิ่งแล้ว หายใจรวยลิน แม่คงแม่ค้าบอกว่าไงตอนไม้มันล่วงลงมา
นี่คือโดนหัวเลยไหม เขาบอกว่าโดนหัวเลย ดิ่งลงมาตรงตรงเลย นักข่าว
เราก็ไปถามต่อที่ญาติของคนเจ็บนะญาติของนางอุบลก็บอกว่า
ก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้มันมีสื่อบาง
บางเพจในโซเชียลอะครับไปเล่นข่าวบอกว่าเนี่ยนะ
หลานเขาเนี่ยเสียชีวิตคาที่เลยเขาบอกเขาเสียใจเพราะว่า
ครอบครัวไม่พอใจมากเพราะว่าหลานเขายังไม่ตาย
เขาบาดเจ็บตอนนี้อยู่ห้องไอซียูยังไม่สามารถตอบโต้ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็หลังจากที่อาการหลานดีขึ้น
ก็จะพาหลานไปทำบุญสะดอกเคราะห์ด้วยนะครับ
ลงมาใส่คนได้แม่นบ่ คนเฮาคันบ่มีเคราะห์บ่มีหยังก็สิบ่มีแนวจั่งซี้ลงมา เพิ่นก็เป็นพระเพิ่นก็เบิ่งว่า เลาบ่เป็นหยังดอก เลามีเคราะห์เดี๋ยวจักหน่อยเลาก็สิฟื้นสิหยังมา เพิ่นก็สิให้กำลังใจ
เมืองต้นตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
หลักฐานทั้งหมดแล้วก็สอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อประเมินนะครับหากต้องมีการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัว